สวัสดีครับ
อาจารย์ปอนางฟ้าเลขลิขิตมาอยู่ตรงนี้แล้ว
วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของ สองแปดแปดสอง เลขนี้มันมีความสำคัญยังไงคะอาจารย์
มันเป็นเลขที่ถูกนิยามว่าเป็นเลขของการมีกินมีใช้ค่ะ

ดีจัง ยังไงคะพอมีเลขแล้วจะมีกินมีใช้
มีกินค่ะเรามาเริ่มจากดวงจันทร์ก็คือเลขสองนะคะ

คือดวงจันทร์ราชินีแห่งความอ่อนหวานอ่อนโยน
แล้วพอแปดจะเป็นดาวราหูซึ่งมีลักษณะของอำนาจบารมี
มีเงินทองแต่ก็แฝงด้วยความรุ่มหลง
แต่พอสองเลขนี้อยู่ด้วยกัน กลายเป็นว่าเลขแปดเนี่ยเป็นตัวแทนของความทะเยอทะยาน ส่วนหนึ่ง ค่ะ
แต่ว่าความทะเยอทะยานหรือว่าการมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ย
จะแสดงออกมาในลักษณะที่อ่อนหวานขึ้น ครับ

ใช่ค่ะคือทุกอย่างที่ออกมาเนี่ยยังเป็นการปรณีประนอมการรู้จักพูด
เพราะฉะนั้นแล้วจะเหมาะกับคนที่ทำงานประเภทไหนคะ?
ก็เหมาะมากสำหรับงานที่จะต้องหมุนเงินก้อนโต เหมาะมากสำหรับคนที่เทรดหลักทรัพย์นะคะ
นัก trading เนี่ยเหมาะเลย บริหารหลักทรัพย์ดูแลกองทุนต่าง
แล้วเป็นคนที่หาเงินง่ายหาเงินเก่ง แต่ว่าใช้เก่งไปด้วยนะคะ อืม
หาเก่งแต่ก็ใช้เก่งเหมือนกัน
เนื่องจากเนื่องจากเรื่องของเลขแปดทำให้เขาเป็นคนที่จะต้องมีบริวารมีลูกน้องเป็นคนใจใหญ่ใจนักเลง
ดังนั้นค่ะยังไงเขาก็ต้องเป็นเป็นผู้ที่หาเงินให้ได้เข้าเยอะๆเพื่อที่จะดูแลบริวารของเขาด้วยนะคะ
ใช้เยอะก็หาเยอะได้เก่งเหมือนกัน ค่ะ
แต่เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่กำลังเข้ามาเริ่มธุรกิจอย่างเช่นธุรกิจสตาร์ทอัพ
แล้วก็นักบริหาร เพราะว่าอย่าลืมว่ามันมีความกระตือรือร้นอยู่ที่ราหูเลขแปดนะคะอ่า ครับ
แล้วสำหรับธุรกิจสีเทาเนี่ยก็เหมาะด้วย

เพราะอาศัยความมีอำนาจบารมีและความเด็ดขาด ของเลขแปด ครับ
ทำธุรกิจสีเทาแต่อาจจะไม่ใช่จงครึ่ม
ไม่ใช่ว่าเปิดเพจออนไลน์การพนันอย่างนั้นก็ไม่ใช่

แฝง แต่เราก็ไม่แนะนำอยู่ดีละ
ไม่แนะนำแล้วกันให้เป็นถูกกฎหมายดีกว่า ก็เราเราก็
เราก็เลือกใช้ สองแปดแปดสอง ไปในทางที่ดีค่ะ อืม
เพราะว่ามันส่งผลในแง่บวกด้วย
เป็นตัวเลขสองแปดแปดสองใครที่จะเอาไปใช้ก็เลือกให้เกี่ยวข้องกับตัวเอง
อาชีพด้วยแล้วก็เลขอื่นคู่เลขอื่นที่อาจารย์เคยบอกไว้ด้วยนะคะ

เรื่องสองแปดแปดสองเรามาดูเบอร์กันหน่อยดีกว่า
คุณผู้ชมที่ส่งเข้ามามีสองแปดแปดสองกันไหม

เพราะว่าท่านที่ส่งมาก่อนเลยนี่ค่ะ
คุณแอนปวีนาค่ะอาจารย์ปอ
อาชีพเป็นพนักงานบริษัทนะคะ
เลขเจ็ดตัวหลังหกคู่เลขก็คือ
สำหรับพนักงานบริษัทท่านนี้มีมีเรื่องเสียอยู่นะคะ
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดจาการเจรจาต่าง
คนมักจะเข้าใจเขาผิดบ่อยมาก
เพราะว่าเพราะว่าเหมือนเขาเป็นคนที่ช่างสังเกต
แล้วเขาเป็นคนที่มีคนเอาความลับมาบอกเขาบ่อย

คนก็เข้าใจว่าเขาเอาความลับไปเปิดเผย
แต่ว่าตัวตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นคนที่เก็บความลับของตัวเองอยู่ดี

แต่ว่าเป็นสาวนักเจรจา
ช่างพูดช่างจามีสังคม
แล้วก็ฉลาดหัวไวมากค่ะเป็นคนช่างสังเกต
แล้วก็เรื่องไหวพลิบปฏิพาณแล้วก็คนรักคนเมตตาเนี่ยมีดีเลยล่ะ

สำหรับในที่ทำงานแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นตัวประสานงาน
ดูแล้วโดยรวมก็น่าจะดีนะฮะ

ถ้าไม่ติดว่ามีศูนย์
คือเอาเป็นว่าไม่ได้เสียหายร้ายแรง
ค่ะแต่ว่าจะทำให้คนเข้าใจผิดเราบ่อย
แล้วอย่างนี้คือก็ถึงกับว่าไม่ได้แย่
ไม่ขนาดว่าเราต้องควรเปลี่ยนใช่ไหมคะอาจารย์

นะครับ สี่ สาม เก้า ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ ค่ะ อาชีพทำสวน

บุคลิกภายนอกค่อนข้างจะเป็นคนที่
ปากแรงพูดจาขวานผ่าซากนะคะ

แล้วก็ส่วนนี้อาจจะทำให้มีศัตรูเกิดขึ้นได้ง่าย

สามสิบเก้า ก็เป็นคนที่เอ่อสู้
เป็นคนที่มีใจมีใจแข่งขันมีใจชนะ

พอ เก้าห้า เนี่ยก็ยังดีนะคะ เขายังมีความปล่อยวางในตัวเอง
คือต่อให้อาจจะเริ่มต้นที่
ว่าคนอื่นไปแล้ว ด้วยความแบบมีอารมณ์เนาะ ครับ
แล้วพอต่อมาก็คือเออยังปล่อยวางได้
อาจจะรู้สึกแล้วกลับไปขอโทษนะคะ
แต่สี่เจ็ดเนี่ยมาแล้วก็จะเป็นเลขของผู้ที่พูดแล้ว
ต้องทำให้ได้ทำจริงพูดจริงทำจริง

คนนี้ค่อนข้างจะเครียด

อะไรที่บอกว่าจะทำก็จะต้องทำให้ได้
อะไรยังทำงานไม่เสร็จก็จะไม่นอน

ดูแล้วแบบนี้มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
แต่โดยรวมแล้วอาจจะน่าจะต้องเปลี่ยนเลยไหม

คู่เลขเสียค่อนข้างรุนแรงถึงสองคู่ค่ะ ครับ
เป็นไปได้ก็ควรเปลี่ยนนะครับสำหรับท่านนี้นะครับ

คุณหญิงนะคะอาชีพเป็นคุณหมอค่ะ

คุณหมอต้องเปลี่ยนเบอร์ไหมคะเนี่ย

โอ้โหชีวิตคุณหมอค่อนข้างตรากตำนะคะ

บุคลิกภายนอกคุณหมอค่ะจะเป็นคนนิ่งน่าเกรงขาม

คุณหมอจะเป็นคนที่ทำงานเป็นขั้นเป็นตอน
เป็นคนที่ฉลาดมีไหวพลิบและดูน่าเชื่อถือ
แล้วคุณหมอก็พูดจา present ออกมาให้คนไข้ฟังได้ดีด้วย

แต่สำหรับคนใกล้ตัวคุณหมอเนี่ย อย่างคนรัก ครับ
หรือว่า ครอบครัวเนี่ยอาจจะ มีปัญหา ค่ะ อืม

หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องที่แบบมี

อาจจะมีแอบนอกใจหรือว่ามีเรื่องมือที่สามเข้ามาได้ค่ะ
ครับโอ้โหกลายเป็นว่าเบอร์นี้เนี่ยเรื่องของอาชีพการงานน่าจะดี
แต่ว่าเรื่องของส่วนตัวแล้วเนี่ยเรื่องของครอบครัวแล้วอาจจะมีปัญหา

เอาแบบนี้น่าจะต้องเปลี่ยนดีกว่าไหมฮะคุณหมอน่าจะเปลี่ยนเลย เดี๋ยวแหม คุณหมอเปลี่ยนเลย ถ้ามีโอกาสนะคะ
มีเรื่องความรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้อง
อาจารย์ปอมมันเกี่ยวกันยังไงตัวเลขกับเรื่องของความเป็นไปพฤติกรรมมันเกี่ยวกันยังไง

เกี่ยวกันค่ะอย่างอย่างกรณีนี้เลขหนึ่งแปดเนี่ยปกติหนึ่งแปดเนี่ยจะเป็นเลขของผู้มีความเผด็จการในตัว

คือค่อนข้างจะมีอำนาจบารมีทุกต้องการให้ทุกคนทำตามสิ่งที่เราต้องการด้วยเลข
แปด เป็นผู้ที่สั่งการนะคะ
แล้วเลขหนึ่งใส่เข้าไปเนี่ยกลายเป็นปกติจะเป็นเรื่องดีนะเป็นดวงอาทิตย์เป็นความมั่นใจเป็นความเป็นผู้นำ
แต่พอรวม กันปุ๊บ มันมาก เกินจนคน รอบตัวเองเนี่ยก็ไม่อยากจะฟังแล้วเหมือนมากเกิน ไปอะ มันก็เลยมากเกินใช่ไหมคะอาจารย์ อ๋อค่ะอืม
มันเป็นพลังของดวงดาวที่อาจจะเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน

ปิดท้ายคนนี้มีสองแปดด้วยค่ะ
ค่ะ ก็คือคุณปริมนะคะ อาชีพพนักงานบริษัท หกศูนย์หนึ่งแปดห้าสองแปด ค่ะอาจารย์ปอ
ค่ะ เอ่อคุณปิมพนักงานบริษัท
เปิดเปิดข้างหน้ามาค่อนข้างจะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ
แต่ว่าเป็นเสน่ห์แบบว่ารุ่มหลง

คือเสน่ห์แบบเห็นของสวยของงาม
หรือว่าเห็นใครหล่อนี้จะค่อนข้างลุ่มหลงไปหน่อย

แต่ว่าคุณปิมก็เป็นคนที่มีความดื้อเงียบนะคะ

มักจะโดนแทงข้างหลังบ่อยนะคะ
อย่างแปดห้าคุณปริมเป็นคนฉลาดหัวไวมาก
เรียกว่าฉลาดแบบมีเทคนิคเลยแหละ
แล้วก็ห้าสองเนี่ยถ้ามีแฟนก็ยอมผู้ชายอีก
ต้องยอมแฟนคอยซัพพอร์ตแฟน
แต่ลงท้ายด้วยสองแปดก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีเงินเข้าเรื่อย

ฉลาดในการหมุนเงินค่ะ
แล้วเบอร์นี้ดีหรือไม่ดีคะอาจารย์?

ค่อนข้างจะเป็นเลขร้ายขั้นรุนแรง

ใช่ค่ะวันนี้ครบถ้วนนะคะขอบคุณอาจารย์ปอนะคะ ขอบคุณนะครับ